เรามาลุ้นกันเลยนะคะกับตัวเลขค่ะเรารวบตึงมาให้ดูกันโค้งสุดท้ายค่ะ
คนแรกนะคะไปดูหนุ่มอ๊อฟสุพนัทค่ะอ๊อฟกระรอกน้อยนั่นเอง
เขาไปทำบุญคุณผู้ชมนี่นะคะตรงไปเลยค่ะที่ไอ้ส้มฉุนค่ะ
นอกจากนี้นะคะนักร้องหนุ่มยังได้นำประทัดจำนวนหนึ่งแสนนัด
ค่ะถวายไอ้ส้มฉุนนะคะแล้วก็ไม่พลาดค่ะที่จะนำเลขประทัดมาให้ดูค่ะดิฉันดูตามแล้วค่ะ

ตามนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเรียกว่าปังไม่ไหวนะคะ

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ขอให้เลขนี้นะครับ จงดลจิตดลใจ
ใครที่อยากร่ำอยากรวยนะครับบารมีส้มฉุนอาจจะช่วยได้
รับไปครับผมสาธุทุกคนนะครับขอให้ถูกเลข
ทัดไปจุดตั้งแสนนัดแสดงว่าก่อนหน้านี้ได้อะไรดีๆมาแน่เลย เดี๋ยวไว้ถามกันนะคะรอลุ้นงวดนี้คุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราม่นซิดคำสร้อย

นี้ต้องบอกว่าขยันโพสต์ขยันโชว์เลขในดวงใจซะเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดนี่เดินทางไปทำบุญไหว้พระที่วัดหัวลำโพง

โพสต์บอกเลขที่ชื่นชอบอีกแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งในภาพพี่มนต์สิทธิ์ได้ทำการวงแดงไว้เลยจ้ะ
ไปที่เซียมซีพร้อมกับบอกว่า

จุดประสงค์คืออยากเสี่ยงเซียมซี
สรุปเสียงได้เลขว่าซ่าเออ
ฉันอ่านตามพี่มนต์สิทธิ์เขาเขียนไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เสี่ยงเซียมซีได้เลขหนึ่งแปดกับสอง

อยู่ในใบคำทำนายที่เขาบอกว่าอะไรนะคะ

สงสัยจะเป็นเจ้าแม่คนใหม่ซะแล้ว
แม่แก้วแม่แก้วของหนุ่มณเดชน์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เดินทางไปไหว้พระทำบุญเช่นกัน
แม่แก้วนะก็โพสต์ภาพต่างภายในวันที่เจ้าตัวเดินทางไปทำบุญ

ภาพอ่างน้ำมนต์ไหนจ๊ะช่วยมาซูมกันนิดนึง

ตัวเลขเนี่ยลอยอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย
เออเพราะแม่แก้วเนี่ยเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะว่าเป็นเลขอะไร
นานาจิตตังค์นะตาดีได้ตาร้ายเสีย
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยบอกเลยว่าลอตเตอรี่เนี่ยเขาออกกันเดือนละสองงวด
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกพี่มนต์สิทธิ์โพสต์ไปแล้วสี่งวดนะคะ
ส่วนวงการนางงามเขาก็คึกคักเหมือนกันคุณผู้ชม
มีเลขเด็ดนะบอกเลยว่าแฟนนางงามเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขาเห็งมาจากน้องนางงามกันหลายงวดแล้วนะฮะ
ส่วนงวดนี้เนี่ยก็พาไปดูรถประจำตำแหน่งของน้อง
เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งเดินทางไปรับรถก็คือเป็นของรางวัลหลังจากที่น้องประกวดได้นั่นเองนะคะ

งานนี้ค่ะผู้อำนวยการกองประกวดอย่างพี่ปุ้ยก็บอกเลยว่า
อันนี้ไม่ได้จะใบ้อะไรนะดวงใครดวงมันก็ให้ดูเฉยว่ารถน้องได้มาแล้วรถสวยนะคะ
นอกจากจะสวยแล้วแม่นมาหลายงวดนะ
คือตัวน้องเองไม่ได้แบบว่าให้ลงให้เลขอะไรหรอกแต่ว่าแฟนนางงามเอาไปทายกันเองคุณผู้ชม
คืองวดที่แล้วเนี่ยหมายเลขการประกวดของน้องนะคือเลขสองเจ็ด
คนก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไม่มีสองเจ็ดก็ซื้อเจ็ดสองกันบ้างนะฮะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ได้รางวัลกันมาแล้วเหมือน
จะสวยจะเฮงหมานมงขนาดไหนงวดนี้ก็ลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะคะ
ขอให้คนสวยเนี่ยให้โชคพวกเราบ้างก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะไปติด